เรามาดูเรื่องราวของสมเนรดิวนะครับ
สมเนรวัยแปดขวบห้าเดือนที่ต้องมรณภาพลง
หลังจากที่ถูกอดีตหลวงตาวัยหกสิบกว่าปีทำร้ายร่างกาย
ตอนที่อยู่ที่วัดดอนขมิ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็แยกทางกัน
สมเนรดิวกับน้องชายน้องชายนี่ก็อายุห้าขวบ
สมเนรดิวแปดขวบห้าเดือน คุณแม่ก็เลยให้ไปบวชเรียนอยู่ที่วัด
ก็มีหลวงตาอดีตหลวงตาคนนี้ตอนนี้ถูกดำเนินคดีแล้วถูกจับศึกไปแล้ว
เขาจะคอยดูแลเนรที่อยู่ที่วัด
วันเกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าสมเนรดิวบาดเจ็บสาหัส
นำตัวส่งโรงพยาบาลหลวงตาก็ยอมรับว่าทำร้ายแต่บอกว่าใช้ไม้ตี
แต่มีสมเนรที่บวชอยู่ที่วัดให้ข้อมูลบอกว่าเห็นหลวงตาเนี่ยทำร้ายสมเนรดิว
ถึงขั้นเอาถังน้ำมาจับกดหัวเอาหัวโขกกับโต๊ะเป็นสิบครั้ง
ทั้งหมดเดี๋ยวตำรวจก็ไปว่ากันนะฮะเรื่องของการดำเนินคดีหลักฐานอะไรต่างนะครับ
แต่ที่สุดแล้วสมเนรดิวมรณภาพนะฮะ
แพทย์ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตไว้ได้
ตอนนี้ก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลตามศาสนาอยู่ที่วัดดอนขมิ้นที่สมเนรบวชเรียนอยู่นั่นแหละนะครับ
ไปดูบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ที่ วัดดอนขมิ้นนะครับ
งานสวดพระอภิษฐรรมศพของสมเนรดิว
ชื่อจริงก็คือสมเนรวัฒนพลศรีสวัสดิ์
วัยแปดขวบห้าเดือนถูกอดีตพระลูกวัดดอนขมิ้น
วัยหกสิบสี่ปีทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
บรรยากาศก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายมีคนทั้งในครอบครัวญาติญาติก็มาร่วมงานกันนะครับ
เมื่อช่วงเช้าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่วัดดอนขมิ้น
อยู่ที่ตำบลลูกแก่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้ไปพูดคุยกับ นางสุกัญญาตุ้นหินแม่ของสมเนรดิว
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า

โดยเล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุดปรีดามหายศฟัง
โดยยอมรับว่าตัวเธอเนี่ยอาจจะไม่ใช่แม่ที่ดี
แต่เธอก็อยากให้ลูกทั้งสองคนมีชีวิตที่ดี
ก็เลยพาลูกมาบวชเรียนที่วัด
จะได้มีกินมีความรู้มีการศึกษา

จะมาเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกชาย

ก็ไม่อยากให้มองว่าทางวัดไม่ดี

ช่วยเหลือครอบครัวเธอโดยตลอด
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นกับสมเนรลูกชาย
เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับทางวัด
หลังจากเกิดเรื่องคนที่ทำความผิด
ก็ถูกจับศึกถูกดำเนินคดีไปแล้ว

ตอนนี้ขอจัดงานศพให้ลูกให้ดีที่สุดก่อน

สิ่งที่อดีตหลวงตาพระลูกวัด
คนนี้ได้ทำกับเธอและครอบครัว

หลวงตาคนนี้ก็เคยช่วยเหลือครอบครัวอยู่

ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม

ชีวิตของสมเนรดิวก็ไม่สามารถกลับฟื้นคืนมาได้

ไม่อยากสร้างบาปเวรกรรมต่อกัน
ขอให้กฎหมายเป็นตัวจัดการดีกว่า
เพราะเชื่อว่ากฎหมายย่อมให้ความยุติธรรมเสมออยู่แล้ว
ก็มีเรื่องของสมเนรลูกชายคนเล็กนะครับ
ตอนนี้ก็อายุห้าขวบก็บวช

ก็จะมีการพูดคุยหารือกันในภายหลังว่า

ที่ได้แยกทางกันแล้วเนี่ย

พ่อทำงานอยู่ที่ชนบุรีส่วนย่าเนี่ย

เพราะว่าพ่อเองเขาก็ต้องทำงานเดินทาง

เพราะเชื่อว่าลูกจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
มีคนคอยดูแลได้รับการศึกษา

แต่สุดท้ายก็ต้องถามความสมัครใจของสมเนรลูกชายอยู่ดี

แม่ของสมเนรดิวยังฝากชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่มีกระแสข่าวทำให้ตัวเธอตัวครอบครัว
สมเนรดิวที่จากไปแล้ว
หรือว่าทางวัดดอนขมิ้นต้องเสียหาย

หนึ่งที่บอกว่าสมเนรดิวถูกกระทำชำราว
อันนี้ไม่จริงยืนยันว่าไม่มีไม่จริงนะครับ
จากสภาพการตรวจสอบชนะสูตรศพอะไรทุกอย่างไม่มีนะครับ
จากการตรวจสอบตั้งแต่บาดเจ็บสาหัสอยู่แล้ว
ก็ยืนยันว่าไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ
แล้วเรื่องการขอรับเงินบริจาคช่วยเหลือ
แม่ก็ยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องไม่เป็นความจริงครับ
รรมให้ทุกคน แต่หนูไม่รู้ว่าใครเอาโหสิกรรมให้เนนหรือเปล่า แต่หนูบอกเลยหนูอยากให้น้องเนนไปสบาย เขาลำบากมามากแล้วเขาเจ็บไปทั้งตัว ตรงหน้าอกเขาก็เจ็บ อยู่ยื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ยน้องทรมานมากนะ จนขนาดความดันลงฮวบเลยนะ หัวใจเขาบอกว่าหัวใจนี่หาย ประมาณแปดสิบเก้าสิบแปดอ่าลงมาทีเดียวสิบห้า
ถามว่าใจหายมากเลยนะ
อย่างน้อยเราเห็นลูกเราสบายเนี่ยใครก็ดีใจอะ
หนูเป็นแม่ที่ดีไม่ได้แต่หนูเห็นลูกสบายหนูก็ดีใจแล้ว
หนูขอโทษน้องเสมอนะ หนูเป็นแม่ที่ดีไม่ได้
ถ้าหนูเป็นแม่ที่ดีอย่างนี้ หนูคงไม่ปล่อยให้ลูกหนูมาบวช
แล้วเราก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนแบบวัดเป็นที่พักพิงของเราอะมันเป็นส่วนบุคคล
เราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นนิสัยแบบไหนใจคออะไรแบบไหน
แต่หนูพูดตรงเลยว่าหลวงพ่อเป็นคนนิสัยดีและใจดีมาก
เขาเป็นมีผู้มีพระคุณกับเรามากเราไม่สามารถอะไรได้นะ
หนูถึงได้บอกผู้แบบออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยพยายามที่ว่า
พูดตรงๆว่าวัดเขามีพระคุณกับเรา บางทีออกไปเสื่อมเสียเรา มันก็เหมือนความผิดของเรานะ

ถามคุณแม่ว่าคุณแม่คุณแม่เคยเจอกับอดีตหลวงตารูปนี้หรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าก็เคยมีโอกาสเจอ

แต่ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าดูภายนอกเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าท่านเนี่ยเป็นคนยังไง
แต่ก็ดูเหมือนว่าเป็นคนใจดีเวลาเธอกับลูกมีปัญหาก็
หรือมีเรื่องขัดสนก็จะไปขอความช่วยเหลือจากท่าน
ท่านเองก็จะให้ความช่วยเหลือทุกครั้ง
รับว่าเคยเห็นอดีตพระลูกวัดคนนี้ก็คืออดีตหลวงตารูปนี้เนี่ย
เนรดิวบ่อยจริงเหตุเพราะความดื้อ
คือก่อนหน้านี้อดีตหลวงตารูปนี้ก็บอกนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่า สามเณรดิวเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดื้อ
แล้วก็เคยตีเคยโดนทำโทษมาแล้ว
แล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าหนักจนกระทั่งสามเณรรูปนี้เสียชีวิต
ที่ตีเนี่ยเพราะว่าสามเณรดื้อแต่หลังจากการทำโทษทุกครั้ง
ก็จะเรียกเธอพร้อมกับลูกที่บวชเป็นสามเณรทั้งสองรูป
มาชี้แจงบอกว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไมถึงต้องลงโทษแบบนี้
ก็สอดคล้องกับข้อมูลจากเจ้าอาวาสวัดดอนขมิ้นนะคะ
บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอดีตหลวงตาสุภาชัยก็คือ
หลวงตารูปนี้จะเป็นคนเจ้าระเบียบเข้มงวด
รับว่ามีการตีมีการทำโทษสามเณรในวัดจริง
แต่การตีสามเณรการทำผิดเนี่ยคือจะตีสามเณรเนี่ย
ก็ต่อเมื่อสามเณรทำผิดเท่านั้นไม่ได้ไปตี
เพราะว่าอารมณ์ร้อนแต่อย่างใดซึ่งอดีตหลวงตาสุภาชัยก็
พูดง่ายเปรียบเสมือนเสาหลักของวัดแห่งนี้
ที่ช่วยดูแลช่วยขัดเกลาช่วยฝึกฝนสามเณรทุกรูป
ทำแบบนี้คุณผู้ชมมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
คือฝึกฝนสามเณรจนได้ดีก็หลายพันคนนะ
สามเณรที่เก่งก็ล้วนแล้วแต่ผ่านฝีมือการขัดเกลาจาก
อดีตหลวงตาท่านนี้ทั้งนั้นซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนส่วนตัวก็คือเจ้าอาวาสมองว่า
ต้องยอมรับแหละค่ะว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปหาพระเก่ง
แบบนี้มาจากที่ไหนอีกขณะเดียวกันเมื่อเกิดเรื่องราวขึ้นมาแล้ว
ทางวัดก็ถูกโจมตีจากคนภายนอกว่าวัดไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ทำให้การบวชภาคฤดูร้อนเนี่ย ก็มีภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสียไปด้วย
ตอนนี้ท่านบอกว่ารู้สึกท้อใจนะอยากจะยกเลิกไปซะ
เรื่องของการบวชเนรภาคฤดูร้อนเนี่ยแต่มาคิดอีกทีมุมหนึ่งเนี่ย
บอกว่าถ้าเกิดว่ายกเลิกไปเนี่ยคนที่เขาอยากจะบวชจริง
แต่เขาไม่มีทุนทรัพย์เขาขัดสนเรื่องเงินเนี่ย
เขาก็อาจจะถูกตัดโอกาสส่วนนี้ไปด้วย
คืออดีตสมเนรดิวสมเนรดิวที่มรณภาพนะฮะกับสมเนรน้องชายเนี่ย
บวชสมเนรภาคฤดูร้อนตั้งแต่ช่วงสักต้นปีที่ผ่านมา
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยนายสุภาชัย เป็นอดีตหลวงตาที่ดูแลเนรเนี่ย
อ้างว่าคือสมเนรดิวดื้อหลายสิ่งหลายอย่างแหละ
แต่วันนั้น พอว่าแล้วไม่ฟัง แล้วไปด่าบุพการี
ก็เลยโมโหโมโหก็เลยใช้ไม้ไผ่ตีไปหลายสิบที
จนสมเนรดิวบาดเจ็บสาหัสเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่นายสุประชัยที่ตอนนี้
ถูกส่งตัวดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะถูกจับศึกแล้วเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้
ทีนี้ถามเจ้าอาวาสวัดดอนขมิ้นว่าจะป้องกันหรือหาแนวทางยังไง
ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต
ท่านบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องยอมรับนะคะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคล
หากจะให้ทางวัดต้องมาออกเรื่องของกฎระเบียบกฎข้อบังคับ
อาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาสักเท่าไหร่นัก เพราะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำซ้ำๆทุกวัน
ถ้าเกิดว่ามาออกกฎระเบียบเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะยุ่งยากไปอีกนะคุณผู้ชมฟังเสียงเจ้าอาวาสกันหน่อยค่ะ
ฝึกอบรมทุกรุ่นแหละหลวงตาจะ
ดูแลมาที่วัดเนี่ยหลายสิบรุ่นเลย
แทบจะเป็นหมื่นๆองค์นะบวชมาเนี่ย ยี่สิบกว่า
ปี สี่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ กว่าองค์อะไรในแต่ละปีแต่ละปีไม่แน่
นอน นี่หมายถึงในฤดูร้อนนะนะต้อง
คนอยู่ข้างในถึงจะรู้ว่าหลวงตาเนี่ย

เณรที่นี่รับรองกันว่า
ทุกเนร ไอ้เรื่องเก๊ก็ส่วนเก๊เก๊
ก็คือกระตีจนที่ว่าตีจนข

พูดง่ายๆหลวงตาตีหลวงตากำชับแต่ว่าใคร

แลอย่างนี้ให้สวดมนต์ได้มาเท่าไหร่ก็หมด

พาไปซื้อเรื่องเรียนเรื่องวาดเขียน
เรื่องหรือของกินอะไรก็แล้วแต่นะ
ตามตามที่เนรประสงค์อยากจะได้นั่นแหละ
พูดง่าย แสดงว่าหลวงตาเนี่ยโดยปกติแล้วเป็นคนใจดีมาก แต่อาจจะเป็นคนที่เจ้า ระเบียบ ๆน่าจะ ใจ โอ้ใช่เลยแหละ
ถ้าพูดถึงเจ้าระเบียบเนี่ยพูดถึงเขาเขา
ของของเจ้าระเบียบเลยอีกหน่อย

นะถ้าเกิดเหตุอย่างนี้มันมันบอกยาก

รุ่นกี่รุ่นก็ไม่มี มันพลาดในตรงที่ว่า
เนรคนนี้เขาจะศึกวันจันทร์อยู่แล้ว
ที่ผมว่าต้องศึกไปวิ่งเมื่อศึกไปวิ่งศึกไปสองเนรสามเนรแล้วเนี่ยครูให้ศึกเพราะ
ว่ามันช่วงกีฬาสีกีฬาโรงเรียนอะไรนี่แหละ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปคุยกับคนขับรถของวัดดอนขมิ้นนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่วัดทำงานที่วัดมานาน

เรื่องที่เกิดขึ้นโดยส่วนตัวเชื่อว่าเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม
เพราะในช่วงเช้าวันเกิดเหตุสมเนรดิว
ได้จับแมวของวัดตัวหนึ่งโยนลงไปในสระน้ำภายในวัด
ก่อนจะใช้ก้อนหินคว่างปลาแมวตัวนั้นจนแมวเนี่ยตาย
ส่วนตัวของสมเนรดิวเองพอตกตอนเย็น
ก็ถูกอดีตหลวงตาพระลูกวัดนายสุประชัยเนี่ยตีแล้วก็หมดสติ
ผลการตรวจของแพทย์พบร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง ศีรษะปูดบวม เอ็กซเรย์แขนและข้อมือขวาหัก
ซึ่งลักษณะการตายของสมเนรดิวทำให้นึกถึงแมวที่ถูกเนรดิวทำร้ายจนเสียชีวิต
อันนี้คนขับรถของวัดดอนขมิ้นเขาเล่านะ ก็พอมาเกิดเรื่องร้ายแบบนี้กับสมณเณรดิวก็เลยทำให้เขาเชื่อว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือเปล่า
มันฆ่าเนรตาฆ่าแมวตายเขายังให้ เนรลงไปเอาศพ แมวมาฝังไว้ที่ในรองที่เขาปลูกต้นไม้เลย เออ ครับ ในวันเกิดเหตุเนี่ย สามเณรยิวทำยังไงกับแมวบ้างเอาแมวไปทำยังไง เอาแมวไปโยนน้ำ
แล้วก็เอาหินเฟี่ยง
สอนว่าอันนี้มันไม่ดีนะ

คือมันเป็นเวรเป็นกรรมคือแล้วเป็นเวรเป็นกรรมของตาด้วย
เขาเลี้ยงเนมากี่รุ่นกี่รุ่นไม่มีเป็นอะไร
มาเจอองค์เนี้ย คือมันชัดที่แล้วก็คง
มันคือว่าไปเวรกรรมของเนรด้วยคือว่า
เขาฆ่าแมวปุ๊บแล้วเขาก็โดนเหมือนที่เขาทำกับแมวเลย
เขาคิดดูสภาพหินเนี่ย แล้วลูกแมว โดนหัว มันก็ต้อง

มันก็เหมือนที่ตัวเขาเองที่เขาแบบโดนแบบนั้น

จะมีขึ้นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ
โดยระหว่างการจัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ
ดอนขมิ้นจะเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบดูแลให้ทุกอย่างนะฮะ
ส่วนเรื่องการจัดการด้านอื่นทางครอบครัวบอกว่า
ก็ขอให้ผ่านจากงานศพของสมเนรดิวก่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้อยากจัดงานศพให้ดีที่สุด
อยากให้สมเนรดิวไปสบาย ไม่มีห่วงอะไรอีกนะฮะ